มากันที่อีกหนึ่งสาวซึ่งอยู่ในแก๊งเดียวกัน
สาวมิวนิษฐาซึ่งได้รับเกียรติจาก

ซึ่งสาวมิวก็ถือว่าเป็นคนไทยคนแรก

ทำเอาคนฮือฮาจนต้องเอ่ยปากชม
ว่าครั้งนี้เนี่ยคอสตูมผ่าน
ทุกชุดไม่พังเหมือนคราวที่สวมชุดขึ้นรับรางวัลครั้งก่อน

เมื่อแบบสองสามปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปเจอดีไซเนอร์ไปแบบ

ค่ะ ก็ดีใจค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ทำเขาเรียกว่าเราก็ทำการบ้านกันแบบอย่างแบบว่าเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเหมือนแบบเราเองเราก็ตื่นเต้นที่จะไปด้วย
แล้วก็เหมือนเป็นแบบนานที่มันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่แหละถือว่าเป็นตัวแทนคนไทยไปร่วมชมครั้งแรกนะคะแต่

เพราะว่าแฟชั่นแต่ละชุดของเธอเนี่ย
น่ารักสวยเก๋ไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนนะคะ